กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับไปดูเหตุที่เกิดขึ้นที่ราชบุรี
ในสวนมะพร้าวนะครับคือมีคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปี
ซึ่งก็มีอาชีพในการปีนขึ้นไปแล้วก็รับจ้างในการเก็บมะพร้าว
ทำแบบนี้ทำอาชีพนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
แต่คราวนี้ขึ้นไปที่ยอดมะพร้าว
แล้วด้วยการที่คุณลุงไม่ค่อยได้ทานข้าว
พอขึ้นไปข้างบนเกิดมีอาการเป็นลมหมดสติ
ชาวบ้านที่เห็นนะครับก็พยายามตะโกนเรียกคุณลุงคุณลุงตื่น

แล้วก็ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นไปช่วย
แต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึง

แต่กว่าเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปได้ก็ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกัน
เพราะว่าสูงยอดต้นมะพร้าวที่คุณลุงปีนขึ้นไปสูงถึงยี่สิบเมตรนะครับ

พื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรี
กู้ภัยรับแจ้งจากชาวบ้านมีคนหมดสติ
นั่งค้างอยู่บนยอดมะพร้าวสูง ยี่สิบ เมตร
ก็เลยพยายามช่วยกันนำตัวลงมา
โดยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปีนขึ้นไปสังเกตอาการก่อน
ถ้ายังไงจะได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นบนยอดมะพร้าวก่อนจะนำตัวลงมานะครับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปถึงตัว ก็พบว่าคุณลุงท่านนี้หมดสติ แล้วก็เสียชีวิตแล้วด้วย โดยคุณลุงท่านนี้ก็คือนายประภาแสงเป่าอายุ ห้าสิบเก้า ปี เจ้าหน้าที่นะครับจึงตัดสินใจใช้เชือกผูกร่าง แล้วค่อยๆโรยตัว
ลงมาด้านล่างก่อนจะช่วยกันปั๊มหัวใจอีกครั้ง
เผื่อจะฟื้นแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่นะโอ้โหไม่รู้จะทำวิธีไหนในการขึ้นไปช่วยแล้ว
จะมีเครนมีรถยกมีอะไรมีกระเช้ายกขึ้นไป
แต่ก็ไปไม่ถึงนะครับก็เลยต้องปีนขึ้นไป
โรยตัวลงมาแล้วก็โรยศพของคุณลุงลงมานะครับ
สอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าลุงประพา
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็รับจ้างเก็บมะพร้าว
มาหลายสิบปีแล้วจนเป็นคุณลุงผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ
กระทั่งเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคมคือเมื่อวานนี้
ก็มารับจ้างเก็บลูกมะพร้าวในสวน

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวลุงจะพลัดตกลงมา
แต่ลุงก็ไม่ตื่นสักทีจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือนะครับ
โดยลุงประพาเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย

ก่อนจะทำงานเก็บมะพร้าวนี้ลุงก็ไม่ได้กินข้าวเช้า
ว่าพอปีนขึ้นไปแล้วโรคประจำตัวกำเริบ
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตต่อมานะครับ
โอ้โหการนำศพลงมานี่ก็ยากลำบากทุลักทุเลนะคะ